พาคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านนะคะไปที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของอดีตครูพระท่านหนึ่งนะคะ
ทุกวันนี้ชีวิตความเป็นอยู่เขาดีขึ้น
หลังจากที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ
นายสุรัชชัยโฉมศรีอายุ สี่สิบสาม ปี
เกษตรกรเจ้าของสวนรัฐหลักสี่ในตำบลยกกระบัดอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ก็ถือว่าเป็นอีกคนนะคะที่ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยนายสุรัชชัยบอกว่าเมื่อก่อนเคยรับราชการอาชีพครู
หลังจบปริญญาตรีสาขาภลักศึกษาจากสถาบันราชพัฒนครปฐม
แต่ทำไปได้สักพักก็รู้สึกว่าไม่ใช่อาชีพที่ตัวเองรัก
ก็เลยลาออกมาเมื่อสิบห้าปีที่แล้วค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็เลยหันมาทำสวนโดยช่วงแรกมุ่งหวังที่จะร่ำรวย
ก็เลยไปลงทุนซื้อที่ดินเพิ่มในจังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่อที่จะปลูกมะนาวแล้วก็ปลูกส้ม
แต่หลังจากนั้นนะคะเมื่อทำไปได้ห้าปีปรากฏว่าก็ยังไม่ร่ำรวย
แล้วก็ที่สำคัญไม่มีเงินเหลือเก็บด้วยค่ะ
จนกระทั่งนายสุรัชชัยบอกว่าได้เรียนรู้คำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
หันมาใช้พื้นที่สวนที่มีอยู่เดิมคือหกไร่
ในอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
เมื่อมีผลผลิตเหลือก็จะนำไปแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้าน
เมื่อเหลือจากการแบ่งปันก็จะนำไปขายสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว
ทำแบบนี้มาตลอดสิบปีจนตัวเองแล้วก็ครอบครัว

ฟังเสียงนายสุรชัยพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
จากเมื่อก่อนนี้ทำหวังรวย

เราทำเพื่อให้สังคมทำพออยู่พอกิน
ทำแบบ อืมทำแบบตั้งใจนะครับ
เมื่อก่อนทำอย่างรวยผลออกมาออกมาแล้วมันกลับไม่รวย

แต่ถ้าเอาคำที่พระเจ้าอยู่หัวพูดอยู่แบบพอมีพอกินอยู่แบบ

ผมว่าอยู่แบบสบายเศรษฐกิจพอเพียง
ผมเน้นอย่างเดียวเลยคือเศรษฐกิจพอเพียงทำอยู่อย่างพอเพียง
คุณผู้ชมค่ะสำหรับสวนรัฐหลักศรีเนี่ยนะคะ
ก็จะมีการแบ่งพื้นที่ทำเกษตรแบบผสมผสานค่ะ
โดยจะปลูกไม้ผลแล้วก็พืชผักสวนครัวหลากหลายชนิด
เช่น มะนาว กล้วย มะละกอ มะพร้าว กะเพรา โหระพา มะเขือ พริก และตะไคร้
นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงปลาในร่องสวน
ซึ่งเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติอีกด้วย
นายสุรัชชัยยังย้ำด้วยนะคะว่าทั้งหมดนี้
ล้วนมาจากแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่ทรงมุ่งหวังให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
จากแนวทางของในหลวงเปลี่ยนความคิดของคุณครูท่านนี้เลยนะ
ตอนแรกที่จะทำงานเพื่อหวังร่ำรวยนะครับ
มีเงินมีทองตอนหลังเป็นทำงานเพื่อความพอเพียงนะครับ
ก็คือทั้งพอดีแล้วก็ทั้งพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่นะครับ